เอาล่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีคราวนี้เป็นเรื่องราวของอาชีพกันบ้าง
คุณผู้ชมหลายคนชอบดูรายการเราเพราะบอกว่ามีที่กินที่เที่ยวแล้วก็มีอาชีพด้วยนะคะ
คราวนี้พาไปดูอาชีพช่างตีเหล็กทำมีดที่จังหวัดเชียงราย
เขาสืบทอดกันมาเป็นร้อยปีแล้วค่ะคุณผู้ชม
ไปกันที่หมู่บ้านป่าศักดิ์ใต้ตำบลทานตะวันอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะคะ
เขาเปิดพื้นที่ให้กับคนที่สนใจไปเรียนรู้ไปชมไปศึกษาภูมิปัญญาการตีเหล็กทำมีดที่สืบต่อกันมากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี
นานขนาดนี้สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นแล้วก็ยังคงทำอยู่นะคะ เรียกว่ายังคงเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้โด
กลุ่มกันตั้งชื่อว่ากลุ่มตีเหล็กทำมีด แล้วมีดที่ทำก็มีอยู่สามแบบก็คือมีดครัวนะคะมีดเกษตรกรรมแล้วก็มีดประดับ ครับ
คุณสมบัติของมีดเนี่ยก็คือเนื้อของมีดก็คือวัสดุที่นำมาทำเนี่ยจะมีความเหนียวทนทานต่อการใช้งานนะคะ
ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็เป็นที่ชื่นชอบตอบรับเป็นอย่างดีของผู้บริโภค ตอนนี้เข้าไปวางจำหน่ายตามที่ต่างๆนะคะ
เพื่อนบ้านเราด้วยเขานิยมใช้มีดที่ผลิตจากไทยมากเลยเพราะว่าคุณภาพดีอ่าให้คุณผู้ชมได้ดูกระบวนการกันไปนะ
สำหรับมีดทำครัวแล้วก็มีดทำการเกษตรนี้นะคะราคาก็ย่อมเยาว์นะถูก
พูดอย่างนี้ได้เลยเพียงแค่ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทเท่านั้นเอง

ใช่แล้วมันคือเป็นงานที่ใช้ทักษะความสามารถส่วนบุคคลเป็นงานฝีมือคุณ
เพราะฉะนั้นนะคะท่านใดสนใจอยากจะไปอุดหนุนไปสั่งผลิตหรือจะไปเยี่ยมชมเนี่ย
ติดต่อไปได้เลยที่กลุ่มตีเหล็กบ้านป่าศักใต้หมู่บ้านป่าศักใต้
ตำบลทานตะวันอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะคะ
ถือว่าเป็นการสารต่อแล้วก็อนุรักษ์อัตลักษณ์ฝีมือช่างไทยนะคะ
ให้คงอยู่สืบไปนานไม่งั้นเนี่ยมันสูญหายไปก็น่าเสียดายภูมิปัญญาดีนะ
หมู่บ้านนี้นะวัยรุ่นที่ไหนที่ทำเป็นซ่าไม่กล้ามาหาเรื่องบอกเลย
มีดเพียบ มีดหลายแบบด้วยสิ แล้วเนื้อเหนียวด้วยสิ นั่นน่ะสิ
เอาเป็นมีดที่มีคุณภาพส่งออกไปต่างประเทศอย่างที่บอกนะครับประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวเนี่ยเขาก็สนใจ
จริงซื้อสะสมไว้ก็สวยดีเหมือนกันนะค่ะลองดูนะคะ